คุณผู้ชมค่ะมากันที่เจ้าแม่วงการติ๊กต๊อกพี่นุ้ยสุจิรากันบ้างดีกว่า

ต้องค่ะดาวติ๊กต๊อกเข้ามาพร้อมกับเรื่องราวดี
คราวนี้เนี่ยพี่นุ้ยเขาแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นจากกล้องวงจรปิดที่บ้านของตัวเอง
คุณผู้ชมฟังแบบนี้อาจจะรู้สึกตกใจว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจากกล้องวงจรปิดมีขโมยขึ้นบ้านหรือเปล่า
ไม่ใช่นะจ๊ะเป็นเรื่องราวดีของคู่แม่ลูกคุณแม่นุ้ยกับน้องระดานี่แหละค่ะ
คือเรื่องของเรื่องมันมาแบบนี้นะคุณผู้ชม
นุ้ยเนี่ยเธอโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้ภายในบ้านบริเวณห้องนั่งเล่นนั่นแหละ
ซึ่งก็จะมีภาพที่เห็นเธอนอนอยู่ริมโซฟาเห็นไหมเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยเธอบอกว่ากำลังเฝ้าน้องระดาลูกสาวคนโตเรียนออนไลน์อยู่
ซึ่งตอนนั้นเธอรู้สึกปวดหัวมากก็เลยขอเปลี่ยนท่าจากที่นั่งเฝ้าอะเป็นนอนเฝ้าแทนละกัน
โดยหลังจากที่น้องระดาเรียนออนไลน์เสร็จก็ขอนั่งดูการ์ตูนต่ออีกสิบห้านาทีนะคะคุณแม่
ซึ่งตอนนั้นแหละเธอได้เห็นความน่ารักของลูกสาวที่หันมาเจอคุณแม่นอนป่วยอยู่
ก็เลยไปหยิบผ้าห่มของตัวเองเนี่ยเอามาห่มให้คุณแม่
ผมไม่ใช่ว่าห่มแบบขอไปทีนะเนี่ยจัดแจงทุกอย่างดูดีไปหมดเลย

ใช่ค่ะแล้วก็ยังวิ่งไปปิดประตูปิดไฟปิดผ้าม่านทั่วบ้านนางวิ่งรอบห้องเลย

นุ้ยบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่รู้สึกปลื้มที่สุดเลยนะคะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมพี่นุ้ยก็ได้โพสต์คลิปพูดคุยกับน้องระดาแบบกึ่งสัมภาษณ์อะนะ
ว่าทำไมหนูถึงห่มผ้าให้คุณแม่
ซึ่งน้องระดาบอกว่าเห็นว่าแม่หลับเลยไปปิดผ้าม่านให้
และที่ห่มผ้าให้เพราะว่ากลัวแม่หนาว
น่ารักไหมเดี๋ยวเราไปดูคลิปน่ารักนี้พร้อมกันค่ะ
นะ เพราะว่าแอร์มันเย็นเกิน แอร์เย็นเกินเหรอคะ แล้วระดาไม่หนาวเหรอ หนาว อ๋อแล้วดาเลยเอามาห่มให้แม่เหรอ แล้วได้เห็นตาแม่หลับก็เลยห่มผ้าห่มแล้วก็ปิดประตู แล้วก็ปิดผ้าม่าน น้องแค่ห้าขวบเองนะ ยังรู้จักคิดขนาดนี้นะ